สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เช้านี้คุณอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ แหมเสียดายไม่มีดนตรีคอตามมาต่อมาจากรายการเมื่อ
จะรำให้ดูสักหน่อย เออนะคะนี่สเต็ปไม่ธรรมดานะจ๊ะ อารมณ์
สาวรำวงมาเองนะคะคุณ พอก่อนอะไรกันรำไม่เป็นหรอก
นี่ก็จับกล้องไปอีกอะอย่าให้อารมณ์ค้างอย่างที่ว่าไปนะคะ
ก็มีควันหลงลอยกระทงมาฝากคุณผู้ชมกันแบบเล็กน้อย
แต่มาด้วยความน่ารักเป็นขบวนของลูกของดาราค่ะเมื่อคืนนี้วันลอยกระทง
หลายคนแต่งตัวชุดไทยออกจากบ้านนะคะ
ลูกลูกบ้านไหนจะน่ารักโดนใจขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยจ้า นี่แหละค่ะ
ชุดไทยควันหลงจากวันลอยกระทงเมื่อคืนที่ผ่านมาเริ่มกันที่สองแฝด
บีน่าบลุ๊กลินค่ะจัดเต็มทั้งคู่เลยกับชุดไทยสบายเฉียง
และเสื้อราชประแตนนะคะงานนี้ก็ลามไปถึงคุณแม่ด้วย
คุณแม่นานาก็ขอนุ่งโจงกระเบนด้วยเช่นกัน
จะได้อินเทรนด์เหมือนลูกนะคะ

บ้านของโอปอลหมอโอ๊คกันบ้างนะคะ

คุณพ่อคุณแม่ก็เลยจัดสระน้ำเป่าลมให้ลูกตัวน้อย
ได้ลอยกระทงกันที่บ้านแล้วกันไม่ได้ออกไปไหนนะคะ
ถึงจะไม่ได้ออกไปอวดโฉมนอกบ้าน
แต่ว่าคอสตูมเนี่ยเครื่องต้องแน่นนะคะ
น้องอลินน้องอลันมาในชุดไทยแบบเต็มยศ

ตามมาด้วยความสดใสของน้องมายูกันบ้างดีกว่านะคะ
ลูกของคุณหนุ่มกัญชัยแล้วก็คุณแม่เมย์นะคะ
ใส่เสื้อสีบานเย็นแมทกับจงกระเบนสีชมพูอ่อน
มีกิมมิกด้วยนะจ๊ะมีดอกไม้ทัดหูค่ะ

เป็นอันว่าหวานฉ่ำมงกันเลยทีเดียว
หันมาดูของคุณแม่กันบ้างดีกว่านะคะ
ขอหยิบผ้าถุงสีฟ้าสดใสใส่สู้กับลูกไปเลยจ้า
ต่อกันที่อีกครอบครัวอารมณ์ดีอย่างบ้านศิลาชัยกันบ้างนะคะ

แต่ว่าหนูทั้งสามอก็มากันเต็มเหมือนกันนะฮะ
คุณแม่ก็จัดมายืนเรียงแถวกันหน้าบ้านค่ะ
ถ่ายรูปกันให้ฉ่ำใจไปเลยนะคะ
แต่เห็นที่จะต้องสะดุดตาไปกว่าสิ่งไหน
ก็คือแว่นสีแดงของน้องออกูธนั่นเองนะคะ
ไม่รู้ออร์เกรสไปคานอยู่ตรงไหนนะที่เห็นในรูป

ตามมาติดติดกับบ้านสายฮากันบ้างดีกว่าค่ะ
ลูกสาวบ้านนี้น้องแต่งไทยลูกพ่อแจ๊สแม่แจงนั่นเองนะคะ
ขอเปลี่ยนแนวมาเป็นสายหวานเต็มตัวบ้างดีกว่า
อู้ฟู้เหลือเกินนะคะอลังการชุดไทยสีครีม
ละมุนยืนยิ้มแฉ่งยิ้มหวานอยู่หน้าบ้านค่ะ
ก่อนจะคว้ากระทงออกมาแชะภาพคู่กับคุณพ่อ
งานนี้ขอแต่งชุดไทยเอาใจลูกสาว

อันนี้คุณพ่อใช่ไหม พ่อเนาะจัดมาเนาะเออ
เข้ากันไงเข้าชุดลูกสีฟ้าคุณพ่อก็สีฟ้าด้วย
นางนพมาศวัดไหนเนี่ยเนาะ
ส่วนน้องนาดาลูกสาวแม่กบสุวนันค่ะ

ปีนี้ขอแต่งตัวเป็นนางนพมาศซะเลยดีกว่า
อกจากนี้ค่ะก็ยังมีทายาทคนบันเทิงอีกมากมายหลายคนนะคุณ
ทั้งน้องเผาลูกพ่อป๋อแม่เอ๋น้องแพนเตอร์น้องภูมา
น้องริชาลูกสาวของคุณภูริแม่แอนน้องเรลูกพ่อหมอ
แล้วก็แม่ทานทาก็ถูกจับมาแปลงโฉมในชุดไทยสวยงามตามท้องเรื่องด้วยนะคะ
ก็ถือว่ารักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะขอขมาแม่น้ำคงคากันไปแล้วนะคะ
ก็หลังจากนั้นถ้าเป็นไปได้
เมื่อคืนที่ผ่านมาดิฉันดีใจมากเลยนะที่ได้เห็นภาพแบบนี้
ดิฉันไปลอยกระทงที่บริเวณมหาวิทยาลัยมหิดล

นะคะก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขตลอดปีไปเลยนะจ๊ะ